คุณผู้ชมคะอยากพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหว
ที่ตอนนี้แก่นนำของกลุ่มรัศดรหกสาม
พักรักษาตัวอยู่ที่นั่นทั้งสามคนเลยนะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นมีรายงานว่า

เพื่อที่จะอายัดตัวดำเนินคดีในข้อหาต่อไปนะคะ
ติดตามจากคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราได้เลยค่ะ
ภายหลังจากตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาได้มาอายัดตัวสามแกน
นำราศดรและก็ศาลได้ยกคำร้องฝากขังไป
ล่าสุดทางตำรวจสนปทุมวันก็ได้นำหมายสาร
มาอายัดตัวรุ้งปนัชยาต่อนะครับ
หลังจากมีการชุมนุมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
เมื่อเวลา สิบเก้า นาฬิกาที่ผ่านมา
พันตำรวจโทอัครพลจันเพชรรองผู้กำกับ
สืบสวนสนปทุมวันพร้อมกับกำลังตำรวจนะครับ

เพื่อนำหมายสารแขวงปฐุมวันเลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ทับสองพัน
และ หนึ่งหนึ่งหกทับสองพันห้าร้อยสิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
ทั้งสองหมายนะครับข้อหาผิดพรกฉุกเฉิน
ในช่วงการระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะครับ
จากเหตุการณ์นำกลุ่มผู้ชุมนุม ที่สกายวอล์กบริเวณสี่แยกปทุมวัน
แขวงและเขตปฐุมวันเมื่อวันที่ห้ามิถุนายน
และวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา ทำความผิดในการชุมนุม
ครั้งนี้สองเหตุการณ์นะครับมา อายัดตัวนางสาวปนัชญา
หรือรุ้งสิทธิจิรวัฒนกุลแก่นำคณะราษฎร
ที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้นเก้าตึก เอ ของโรงพยาบาลพระรามเก้าครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่ก็ได้อายัดตัวรุ้งไว้ก่อน
แล้วก็จะจัดกำลังเฝ้าดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยในวันจันทร์ที่สองพฤศจิกายนนี้ก็จะมาควบคุมตัว
ไปฝากขังที่สารแขวงปฐุมวันนะครับ
และก่อนหน้านี้ครับก็มีนายอนุสรเอี่ยมสะอาด
จากพรรคเพื่อไทยเข้ามาเยี่ยมเพนกวินและก็ไม้นะครับ
เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับทั้งสองคน
รวมถึงรุ้งและน้องนักศึกษา
ที่มาเยี่ยมเพื่อนด้วยนะครับ
ล่าสุดครับตอนนี้ตำรวจก็ยังอยู่ระหว่างการ
อ่านหมายสารนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการอายัดตัว
ซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็บอกว่า
ทั้งสามแกนนำอาจจะต้องพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอีก
วันนะครับถึงจะเดินทางออกจากโรงพยาบาลได้ครับ

จากโรงพยาบาลพระรามเก้าปิยชาติคงถิ่นข่าว